คุณผู้ชมค่ะไปต่อด้วยอีกหนึ่งความรักกันละกัน
แต่ว่าอันนี้มีความรักให้เพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะคะ
เราจะเห็นเลยว่าคนในวงการบันเทิงหลายคนนะทำงานกู้ภัยไปด้วย
แล้วก็ทำงานในวงการไปด้วยควบคู่กันไปนะคะ
ถือว่าเป็นการทำดีอย่างหนึ่งซึ่งบันเทิงไทยรัฐเองขอชื่นชมจริงนะคะ
ไปดูดีกว่าค่ะว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยที่ทำงานกู้ภัยไปด้วยมีใครกันบ้าง
เริ่มที่ตัวแม่ค่ะพี่บุ๋มปนัดดากับองค์กรทำดีค่ะ
ที่ทำต่อเนื่องมาแปดปีแล้วนะเราเนี่ยก็จะเห็นภาพพี่บุ๋มเนี่ยเดินทางลงพื้นที่
ให้ความช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนอยู่เสมอค่ะ
เออว่างเมื่อไหร่เนี่ยพี่บุ๋มเดินทางไปช่วยเหลือทันที
พี่บุ๋มบอกนะคะว่าชาวบ้านเนี่ยพอเห็นเขาคนเข้ามาให้ความช่วยเหลือ
เขารู้สึกตื้นตันใจนะบางคนเนี่ยป่วยติดเตียงค่ะก็พยายามลุกมาหาพี่บุ๋มค่ะ
เพื่อขอขอบคุณน้ำใจพี่บุ๋มจริง
พอได้รับความรู้สึกเหล่านี้เป็นยังไงล่ะ
บุ๋มบอกว่ามันคือพลังใจนะ
ที่ทำให้ตัวเองสู้ต่อไปแล้วก็ต้องช่วยเหลือต่อด้วย
แล้วก็หวังว่าความยากลำบากที่ชาวบ้านต้องเจอนะ
สะท้อนไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ให้ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงที
ไปฟังความรู้สึกค่ะพี่บุ๋มกันนิดนึง
เขาดีใจอย่างน้อยมีคนรับรู้
คือจริงหลายคนที่มีปัญหา
บางคนเขารู้นะว่าเราไม่สามารถแก้ไขปัญหา
เหมือนอย่างทางภาครัฐได้นะคะ
แต่เขาดีใจที่มีคนรับรู้เรื่องราวของเขา
อย่างหลายหมู่บ้านก็จะเขียนเข้ามาว่า

บุ๋มยังไปเรื่อยยังหยุดไม่ได้อะค่ะ
การที่เราให้ความรู้สึกดีต่อกัน
ในวันที่ ลำบาก
มันเป็นความรู้สึกที่มีคุณค่านะ
ตบมือให้เลยนะคะแม่บุ๋มปนัดดา

พี่ตายสายทานคุณผู้ชม

นอกจากเครื่องแบบนักแสดงของพี่ตายนะคะ
เห็นพี่ตายเล่นละครมาแล้วหลายบทบาทค่ะ

ตอนนี้พี่ตายจัดตั้งทีมงานจิตอาสา

เพื่อช่วยเหลืองานต่างงานบุญงานวัด

ที่อาจจะมาในรูปแบบของมิจฉาชีพ

ใช่เอาไปฟังเสียงพี่ตายกันหน่อยนะคะ
เราก็ระดมทุนระดมทุนของเราเนี่ย

ไม่ว่าจะเป็นร่วมกระตันยูหรือว่า
ทีมงานจิตอาสาตายสายทานนะคะเอ่อไม่

หรือว่าไปแบบขอให้โอนเข้าบัญชี

เพียงแต่ว่าหลายอย่างที่เราทำเนี่ย
บางอย่างมันก็ไม่ได้ออกสื่อนะคะ

เตียงไฟฟ้าหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่าบางทีเราลงอะไรไปเยอะ

เพราะว่ากลุ่มเราจะไม่มีในเรื่องของ

นางฟ้ากู้ภัยกันยังมีอีกเยอะคุณผู้ชมค่ะ

ก็เป็นหนึ่งในทีมกู้ภัยของมูลนิธิป่อเต็กตึง

กู้ภัยจนตอนนี้สามารถปฐมพยาบาล

กโลงช่วยเหลือตามท้องถนนไปมาหมดแล้ว

พื้นที่ช่วยเหลือผู้ป่วยตลอดเลยค่ะความสุขที่ได้รับจากงานส่วนนี้
น้องบอกว่าดีใจจริงที่ได้ทำประโยชน์เพื่อคนอื่น
คุณผู้ชมก็ปลื้มใจเมื่อได้เปลี่ยนจากลุคนักร้องนักแสดงมาเป็นสาวกู้ภัยนะฮะ
น้องมีความสุขกับการช่วยเหลือคนอื่นค่ะบอกกับเลย
บอกเลยนะคะว่าจะทำหน้าที่นี้ไปจนกว่าจะไม่มีแรงเลยทีเดียวค่ะ
เอาเป็นว่าปรบมือให้กับสาวทุกคนนะคะที่มีจิตอาสา
บันเทิงไทยรัฐของเราขอยกฉายาให้เลย
นางฟ้ากู้ภั ย สุดยอดนะคะจริงๆยัง มีดาราอีกหลายท่านนะคะแต่เราเราก็ชื่นชมทุกคนเลยน้ำจิตน้ำใจนี่สุดยอด